คุณผู้ชมคิดว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยเขามี ภัยคุกคามอะไรต่อชีวิตไหม
เพราะท่านบอกว่าท่านห่วงเรื่องความปลอดภัย

คือผู้นำหรืออดีตผู้นำเนี่ย
จริงแล้วเขาก็สามารถมีคนคอยดูแลอารักษาได้

นี่แหละก็เป็นเหตุผลว่าทำไมท่านถึงยังจะอยู่ต่อ
ที่บ้านพักหลวงที่กองบรรหารราบที่หนึ่งรอครับ
บ้านพักเลขที่เจ็ดศูนย์สองอยู่ริมบึงบนเนื้อที่เกือบสามไร่ครับ

ถ้าจะให้ย้ายเนี่ยต้องไปแก้ระเบียบกองทัพบก

ผู้บัญชาการทหารบกผบทบนั่น
ทำให้เรื่องนี้ครับคุณประเสริฐจันทรรวงทอง

เคยอภิปรายเรื่องนี้ในสภามาแล้ว
แต่ตอนนั้นสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
โดยอ้างอิงระเบียบของกองทัพบกว่า

ไม่ควรแล้วไม่ควรจะอยู่บ้านหลวงแล้ว
ถ้าจะอ้างว่าอดีตพบทบอยู่ได้
ถ้าอย่างนั้นอดีตพบทบทุกนายเนี่ยทุกคนเนี่ย

ว่าทำไมถึงห่วงเหลือเกินบ้านพักหลังเนี่ย

ข้าราชการที่เป็นผบทบเนี่ยเกษียณมามีหลายคนมากนะครับ
มีหลายคนมากก่อนหน้านี้มันก็ต้องมาอยู่กัน
ผมเข้าใจว่าบ้านหลังนั้นคงจะมีอะไรครับ
เหมือนกับว่าห่วงเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าทราบว่าหลายเหตุการณ์หลายครั้งเนี่ย

ประชุมหารือของบุคคลสำคัญของ
คสชในสมัยก่อนนะครับ

คุณประเสริฐนะเลขาพรรคเพื่อไทยก็
ส่วนความเห็นของคุณวิโรธลักษณะดีศรครับ
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ย
ก็ทวิตข้อความนะว่าการที่พลเอกประยุทธ์
ยังยืนยันจะอยู่บ้านหลวงโดยอ้างเรื่องความปลอดภัย
คุณวิโรธบอกผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย

แต่อาจจะกลัวว่าเอกสารหลักฐานต่างๆที่เก็บเอาไว้ที่บ้านหลวงหลังนั้น
ซึ่งอาจเป็นหลักฐานในการสมคบคิดอะไรบางอย่าง
อาจจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนก็เป็นได้
โอ้โหนี่คุณวิโรธมองไปแบบว่าเหมือนกับสหรัฐเลยนะ
ที่ว่าไปเจอเอกสารลับที่บ้านผู้นำอะไรอย่างนี้นะ

แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อในทฤษฎีของคุณวิโรธหรือเปล่านะ

แต่ไทยรัฐทีวีครับก็ไปตรวจสอบพบว่า
อดีตผู้บัญชาการทหารบกที่เคย
มีบ้านพักอยู่ในค่ายทหารเกือบทั้งหมดนะ
ได้ย้ายออกมาอยู่บ้านพักส่วนตัวกันเกือบทั้งหมดแล้วครับ
ที่บอกว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่าก็มีแค่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยังใช้บ้านพักในค่ายทหารเนี่ยเป็นที่พำนักถาวรครับค่ะ